ว่าวมีส่วนสำคัญเรียกว่าซุงซึ่งเป็นสายป่านสองสายที่ผูกติดกับไม้อกว่าวสองจุดเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อนำมาต่อกับสายว่าวอีกทีหนึ่ง
ซุงช่วยประคองตัวว่าวให้ต้านลมไม่เสียการทรงตัว
ผู้ที่ฝึกเล่นว่าวครั้งแรกควรใช้ว่าวที่ผูกสายสูงยาวเท่ากัน
ว่าวจึงจะขึ้นตรงและหน้าแงนทำให้ว่าวลอยนิ่งบังคับง่าย
เมื่อเล่นว่าวจนชำนาญแล้วก็อาจเปลี่ยนวิธีผูกสายซุงแบบกินหน้า
เพื่อให้ว่าวโฉบพลิกแพลงไปมา
แต่ถ้าผูกกินหน้ามากไปอาจทำให้ว่าวฉลับหัวปักดิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน